เรือข้ามฟากท่าน้ำนนนะคะ
กำลังฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเลยค่ะพี่อุ๋ย
อยู่ดีเครื่องดับ

ผู้โดยสารตกใจชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

ชนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันก็เลยเอาไม่อยู่ก็เลย
คนนั่งในเรือป่านนี้ใจหายกันหมดแล้วมั้ง
นี่ค่ะคือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
นี่ค่ะแล้วดูผู้โดยสารที่อยู่บนเรือนะคะ
คือเครื่องดับเครื่องพังดับเลย
แล้วสังเกตกระแสน้ำนะคะก็ค่อนข้างเชี่ยวพอสมควรค่ะ

นี่ค่ะคือท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำนนทบุรีบางศรีเมืองค่ะ
ผู้โดยสารเกือบสามสิบคนที่อยู่บนเรือออก
บุรีจะข้ามฟากไปท่าน้ำบางศรีเมือง กระแสน้ำค่อนข้างแรง เรือฝ่ากระแสน้ำเครื่องยนต์คงทำงานหนักทำงานไม่ไหวแล้วดับไปเลย
นี่ค่ะสู้กระแสน้ำไม่ไหว
ผู้โดยสารตกใจนะทุกคนตกใจนะคะ
มีเรืออีกลำนึงค่ะรับผู้โดยสารจากฝั่งท่าน้ำบางศรีเมือง
ก็นำเรือไปเทียบ ประคองเรือลำดังกล่าวครับ
ให้เข้าท่าเรือฝั่งบางศรีเมืองแต่ยากค่ะ
กระแสน้ำแรงเรือก็เลยไหลเห็นไหมคะ

แล้วถ้าเราอยู่บนเรือ ใช่พี่อุ๋ย
เพราะการไหลไปตามกระแสน้ำมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เราก็คิดไปได้ร้อยแปดแล้วฮะ เสี่ยง ที่เรือจะพลิก คว่ำ ค่ะ เพราะว่าต้องวิ่งตักน้ำนี่

เรือสองลำสามารถเข้าเทียบท่าได้อย่างปลอดภัยโอ้โห
ทุกคนก็โล่งใจ เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าที่ดูแลเรื่องการเดินเรือค่ะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
สารเยอะไหมพี่ ไม่เยอะครับไม่เยอะ อ๋อยัง

เราก็เลยต้องเลยตามน้ำไปใช่ไหมพี่

ดูอยู่ครับดูอยู่มันก็ไม่มีอะไรที่อันตราย
ปลอดภัยอยู่ครับ อืมตัว

อยู่บนเรือไม่เยอะตอนจังหวะที่เกิดเหตุ
แต่เราเองมองว่าเยอะเนอะเราก็เห็นว่าก็หลายคนอยู่

ใช่เรามองด้วยสายตาเรารู้สึกว่าเยอะ

ค่ะนายบัวผันเชิดชัยภูมิก็บอกว่า
เหตุการณ์เมื่อวานไม่ใช่เครื่องยนต์เสีย

ไม่ทำงานก็เลยบังคับเรือไม่ได้คนขับเรือก็เลยจำเป็นต้องดับเครื่องยนต์เพราะถ้าบังคับเรือไม่ได้แต่เครื่องยนต์ยังทำงานเรือ
เพราะว่ากระแสน้ำไหลแรงมาก
โชคดีเมื่อวานไม่มีเรือทรายนะคะ
มีแต่เรือด่วนเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะหลบทางให้
คือถ้ามีเรือทรายเนี่ยมันลำใหญ่
มันหลบไม่ได้ค่ะอาจจะปะทะอาจจะชนกันได้
แต่ผู้โดยสารบนเรือก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะคะ
แล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น
ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยพี่ที่ขับเรือบอก เหรอ
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะพี่อุ๋ยเนอะเราตกใจแทน
เขาบอกเกิดขึ้นบ่อยค่ะเพราะว่าเรือมันต้องต้านกับกระแสน้ำ
แล้วมันก็จะมีสวะลอยอยู่ในแม่น้ำ

แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้บังคับเรือไม่ได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ส่วนเรือลำที่เสียก็ต้องไปเข้าอู่เพื่อให้ซ่อม
แล้วก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเมื่อนำออกมาใช้งานอีกเนี่ย

มีอุปสรรคไหมตอนน้ำแรงๆเนี้ย มีผลไหม แรงครับแรง มีผลเหมือนกันครับเป็นการบังคับเรือได้ยากมาก บางทีมันมีลูกคลื่นเรือด่วนเรือไฟฟ้าอย่างนี้มันก็ บังคับยาก อืม

มันทำให้มันทำให้แรงปะทะนะ
ใช่ครับมันประคองเรือลำบากครับ
คือมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นนะก็คือว่า
เสื้อชูชีพมีให้กับผู้โดยสารเพียงพอด้วยหรือเปล่าค่ะ

ก็เลยไม่ได้แบบนึกถึงเสื้อชูชีพ